วันที่หกเดือนหกเข้าใจว่าจะเป็นวันดี
เลิกงามยามดีเพราะว่าสองงานจัดตรงกันโดยไม่ได้
นั้นหมายก็คือจัดพิธีบายสีบ้านคุณแม่น้องชมพู่
แล้วก็บ้านของลุงพลครับ

จัดฮะผูกข้อไม้ข้อมือบายสีสู่ขวัญ

ก็คือบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นั่นเองนะครับ

ให้มองซ้ายและมองขวาและมองหน้าและมองหลัง

แต่แบบนี้คุณแม่น้องชมพู่บอก
อบอุ่นใจแล้วเพราะว่าคนกกอก

คนกกอกคือกกอกแท้นะฮะก

ทำแบบนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นใจไม่โดดเดี่ยว
ฟังเสียงคุณแม่น้องชมพู่คุณแม่สาวิตรีฮะ เขาทำให้เรารู้ว่าเขาอยู่ข้างเราดีใจ ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณ ที่ ที่ให้กำลังใจพวกเรา วันนี้เห็นเห็นหน้าทุกคนแล้วว่าใครบ้างที่อยู่ข้างเราซึ้งใจตรงที่ว่า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะอยู่กับเรา

มีอะไรก็ให้เรียกไม่ต้องเกรงใจ

ที่เขาพูดคำนี้มา

ถึงแม้จะไม่มีคนในครอบครัว
แต่คือเรามีชาวบ้านจำนวนมากนะ
แล้วก็แม่เชื่อว่ามีคนไทยมากมาย

ส่วนที่พี่อุ๊บเผยไว้เบื้องต้น

ว่าเดี๋ยวจะมีทนายขี่ม้าขาว

จะเป็นใครเนี่ยยังไม่ตอบตอนนี้
แต่มีการแต่งตั้งมอบหมายเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ

ไม่เคยแพ้ทางทนายตั้ม

เออเอานักข่าวอาจจะคุยกับคุณแม่ได้น้อยลง

เป็นภารกิจของทางทนายที่จะมาช่วย
อัศวินขี่ม้าขาวหรือทนายท่านนั้นนั่นเองนะฮะ

บ้านลุงพลเจ็ดโมงยี่สิบเก้านาที

ลุงพลป้าแตนคุณพ่อคุณแม่

ลุงพลยังหยอดคำหวานค่อยฟัง
ลุงพลหยอดคำหวานบอกตามหลักการแล้วนะ
ลุงพลเองนั่นแหละลุงพลป้าแตนนี่แหละ
ต้องเป็นคนไปผูกข้อไม้ข้อมือ

ทำได้เพียงส่งกำลังใจไปเท่านั้น

ก็ขอให้เป็นเรื่องของทางทนายความดำเนิน
การต่อไปแต่ยืนยันไว้ตรงนี้ว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการละเมิดข่มขู่คุกคามพยานหรือใครแต่ประการใดเลยฟังจากลุงพลชัยพลวิภา ค่ะ ตอนนี้ข้อครหาเนี่ยถ้าเกิดไม่ไม่ได้พูดถึงข้อหานะเอาเป็นข้อครหาลุงพลอยากจะมีอะไรที่อยากจะล้างมลทินให้กับตัวเองบ้างครับ

เราเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยาน

ถ้าผมทำผมก็ต้องโดนเพิกสอนถอนสิทธิ์ที่ โดนประกันออกมา

กฎระเบียบมันเยอะครับสารท่านตั้งข้อบังคับไปเรียบร้อยครับ
ถ้าจะจำกันได้บ้านลุงพลโดยปกติบ้านลุงพลก็ติดถนนใช่ไหมฮะ
ไม่มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนบ้านฝรั่งยังไงอย่างนั้น
แต่จากนี้ไปเมื่อวานเนี่ยเฮ้ยฝนตกเหรอใช่ใช่ฝนตกฝนตก
แล้วมีผู้รับเหมามาปักเสาโป้งเป้งโป้งเป้งจะปรับพื้นที่

ใช่ฮะเตรียมจะสร้างรั้วให้มันมีความรั้วรอบขอบชิดมากขึ้น
ลุงพลสั่งการเองฮะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนในครอบครัว
แปลง่ายคือจากนี้ใครจะเข้าใครจะออกไม่สามารถทำได้ง่ายอีกต่อไป
เดี๋ยวรอดูนะคะวันที่เก้ามิถุนายนใครที่จะเป็นทนายว่าความให้กับฝั่งแม่น้องชมพู่
แล้วก็วันที่เก้าเนี่ยชนกันเลยค่ะทนายตั้มจะไปพบกับคุณศิราเจนจาคะ
ประธานกรรมธิการกฎหมายสภาพผู้แทนราษฎรที่สภา
แต่ล่าสุดค่ะอำนวยซัดกรรมธิการล้วงคดีชมพู่ไม่เหมาะสมนะคะ
พลตำรวจโทอำนวยนิมโนท่านบอกว่าไม่เหมาะสมนะ
การทำแบบนี้เนี่ยเรียกเข้ามาแบบนี้เป็นการเปิดสำนวนให้กับทนายตั้มดู
เปิดข้อสอบอย่างนี้ไม่เหมาะสมนะคะเดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะยังไง